คุณผู้ชมครับดูข่าวใหญ่ข่าวนี้ครับ
ป้อมชี้ถ้าสันทนะผิดก็ถอดยศตามระเบียบ
เอาเรื่องของเบลล่าก่อนแล้วกันนะครับ
เมื่อวานนี้ตามเวลาที่นัดหมายกันจริงเบลล่าบอกว่าจะเข้าไปทุ่มหนึ่ง

แต่เมื่อวานไปเร็วกว่านั้นนิดหนึ่งคือเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ
พร้อมด้วยนายนิติธรแก้วโตทนายความนะครับ
ได้เดินทางเข้าพบกับพันธ์ตำรวจเอกชะนันนัทอาสารัฐวันแพทย์
ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบกปคบนะครับ
โดยใช้เวลาในการให้ปากคำอยู่ประมาณ สามสิบ นาที
หลังจากนั้นนะครับเบลล่าก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าหลังจากมีกระแสออกไปว่าอาหารเสริมบีเคิร์ฟ
เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่และมีการนำภาพของเบลล่าเอง
ไปประกอบคำโฆษณาชงผอมหรือคำโฆษณาจองก่อนรวย
ถือว่าเข้าข่ายโฆษณาเกินจริงนั้น
ล่าบอกว่าเบลล่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ

ได้ให้ทนายแจ้งขอเข้าพบตำรวจ

เพราะเธอเองก็ไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นบริษัท เก้าสิบเก้า นิววัน
แต่ได้เซ็นบันทึกข้อตกลง
ในการดูแลการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์เท่านั้น
ส่วนการตลาดและอื่นเนี่ย

หุ้นอีกคนเป็นคนดูแลทั้งหมด
ส่วนกรณีที่มีแม่ทีมนำภาพของเบลล่าไปใช้
เขียนคำโฆษณาเกินจริงนั้น
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องของการฟ้องร้อง
การเข้าให้ปากคำครั้งนี้ก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

และก็ฐานะของผู้เสียหายเท่านั้นนะครับ
นี่เป็นคำเปิดเผยของเบลล่ารานีอเจ้าคนสวยนะฮะ
ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกชะนันพัฒน์
ขออภัยชะนันนัทบอกนะครับว่า
ล่ามาครั้งนี้ก็มาในฐานะพยาน
เพราะมีส่วนถูกนำรูปไปโฆษณา

มีคำโฆษณาเกินจริงหรือไม่นั้น

กำลังรอผลการตรวจสอบจากออยว่าผลิตภัณฑ์บีเคิร์ฟ
ใช้คำโฆษณาเกินจริงหรือไม่
แล้วก็ต้องรอผลการตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ผลิตภัณฑ์บีเคิร์ฟมีสารต้องห้ามด้วยหรือไม่
หลังจากนี้จะเรียกเบลล่ามาสอบปากคำอีกหรือไม่นั้น
ก็ขึ้นอยู่กับว่ายังมีข้อสงสัยอะไร
ในสำนวนก็จะเรียกมาสอบตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปได้นะครับ
ขณะที่นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์

ผลการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเคิร์ฟในเบื้องต้นนั้น
ได้รับรายงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ต้องย้ำคุณผู้ชมบอกว่าอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
หลังจากที่ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นตรวจสอบ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจ บอกว่าเบื้องต้นที่ได้รับรายงานมาคือ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบีเคิร์ฟไม่พบสารต้องห้าม
หรือสารอื่นใดที่เป็นอันตรายนั่นเองนะครับ
นี่เรื่องของผลิตภัณฑ์บีเคิร์ฟนะครับ